ทำไมทุกครั้งที่นักข่าวถามนายก
เรื่องความชัดเจนของวันยุบสภา
นายกจะมีท่าทีอึกอักอ้อมอ้อมแอ้มแอ้ม
ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่ควรจะตอบได้

คุณสันติวิริยรังสลิตเพื่อนผม
ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ อ่านแล้วก็เออ ถึงบางอ้อว่าอ๋อ คงเป็นอย่างนี้เอง
ที่นายกต้องออมออมแอ้มแอ้ม
คำตอบก็เพราะว่า นายกกำลังหาเหตุผล ที่เหมาะสม
ที่จะยุบสภาอยู่ เพราะในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
ยุบสภามันต้องมีเหตุผล รองรับ
ย้อนกลับไปในอดีต การยุบสภาตั้งแต่ครั้งแรกปี สองพัน
มาจนถึงการยุบสภาครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพัน
ในรัฐบาลคุณยิ่งรักเนี่ย ยุบสภาไปแล้วสิบสี่ครั้ง
ทั้งสิบสี่ครั้งเหตุผลที่เขานำมาใช้ในการยุบสภา
ส่วนใหญ่เกือบทุกครั้ง อ้างเหตุผลว่าเกินความขัดแย้ง
กันทางการเมือง เขาอ้างความขัดแย้งจนส่งผลให้สภาผู้แทน
และรัฐบาลทำงานกันต่อไม่ได้เดินต่อไม่ได้ทำงานไม่ได้
มันก็เกิดความเสียหายทั้งสภาทั้งรัฐบาล พอเป็นอย่างนั้นก็หาทางออก
ทางออกก็คือคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสิน ก็คือการยุบสภาเลือกตั้งใหม่
นั่นคือเหตุผลของการยุบสภาที่ผ่านมา แต่ว่าคราวนี้เนี่ย
มันไม่มีเหตุผลเหล่านั้นเลยนะครับ เพราะสภาก็อยู่ครบเทอม
แล้วก็ปิดสมัยประชุมไปแล้ว ปิดไปเรียบร้อยแล้ว
เมื่อไม่มีสภาแล้ว ก็ไม่มีความขัดแย้งในสภา
ไม่มีปัญหาความขัดแย้งที่จะทำให้รัฐบาลไปต่อไม่ได้
เออแล้วจะเอาเหตุผลอะไรมายุบสภา ดูกฎหมายรัฐธรรมนูญประกอบก็ได้ครับ
รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งศูนย์สามเขาบัญญัติไว้ว่าการยุบสภาผู้แทน
ให้กระทำโดยพระราชกฤษฎีกา และให้กระทำได้เพียงครั้งเดียว
ในเหตุผลในเหตุการณ์เดียว อ้าวทีนี้ ลองมาดูว่า

เหตุผลจริงๆของการยุบสภาคืออะไร อันนี้ก็เป็นที่รับรู้ในวงการเมืองกันมาแล้วว่า
ยุบสภาเพื่อเปิดช่องทางให้สสที่ย้ายพรรคจากพรรคเก่าไปสมัครพรรคใหม่
จะสามารถ ลงสมัครได้ หมายถึงว่าย้ายไปอยู่ภายในสามสิบวัน
ตั้งแต่วันยุบสภา แต่ถ้าไม่ยุบสภา
ปล่อยให้สภาครบเทอมล่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้น สสที่ย้ายพักเนี่ยที่ลาออกจากพักเก่าไปแล้วไปสมัครพรรคใหม่เนี่ย
ต้องเป็นสมาชิกพักใหม่ หกสิบ วันนะครับ ถึงจะลงสมัครได้
ยุบสภาเนี่ยได้สามสิบวัน ปล่อยให้ หมดอายุ ไม่ยุบสภา ต้องใช้เวลาหกสิบวัน
ถ้าเป็นอย่างนั้น สสที่ย้ายพรรคจากพรรคเก่า ไปรอที่จะเข้าพรรคใหม่อยู่ตอนเนี้ย
หรือยังเข้าพรรคใหม่ไปสมัครแล้วเนี่ย ต้องรอหกสิบวัน ไม่ทันครับ
เดี้ยงกันไปหมด รอแท่งเต้งกันไปหมด ตายหมู่กันไปหมด
นี่คือเหตุผลที่จะต้องยุบสภา เพื่อให้ใช้เวลาเพียงสามสิบวัน
ในการไปอยู่กับพักใหม่แล้วเขาก็ส่งสมัครได้
แต่เหตุผลที่ว่านี้เนี่ย จะเอาไปอ้างในพระราชกฤษฎีกายุบสภาได้ยังไง
จะเขียนข้ออ้างยังไงที่จะให้สมเหตุสมผล
ผมว่านี่คือสิ่งที่ ที่นายก กำลังลังเล ว่าจะใช้เหตุผลยังไง
ก็อึกอักอึกอักกระอักกระอ่วนก็เพราะเหตุนี้
แล้ว ความเป็นความตายของสสที่ ย้ายพรรคจะไปอยู่พรรคใหม่เนี่ย
ไม่ใช่มีเฉพาะพักโน้นพักนี้
ที่สำคัญคือที่ย้ายไปอยู่พักรวมไทยสร้างชาติ
ตามนายกไปนั่นแหละ จะเดี้ยงกันไปหมด
ถ้าไม่ยุบสภาต้องไปอยู่ถึงหกสิบวันถึงจะลงสมัครได้
กลับมาพักเก่าก็ไม่ได้ เพราะถือว่ามาสมัครใหม่ก็ต้องใช้เวลาหกสิบวัน
ถึงใช้คำว่าเดี้ยงกันหมด ตายยกเล้า
ฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมนายกจะต้องยุบสภา
แล้วจะหาเหตุผล ให้มันสอดคล้องกับเหตุผลที่สวยงาม ในการยุบสภา
เพราะเหตุผลในการยุบสภา
มันต้องเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมือง
ไปอ้างเหตุผลที่ไม่สมเหตุสมผล มันก็ไม่สง่างาม
ฉะนั้น เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องตามดูกันต่อไปว่า
สุดท้าย นายกจะใช้เหตุผลอะไร
ถ้าเป็นเหตุผลที่ไม่สมเหตุสมผล
มันจะเป็นการทำลายพื้นฐานของระบบประชาธิปไตยที่ดีงาม
อันนี้ เป็นเรื่องที่เราต้องจับตาจับตามอง
แล้วลมเปลี่ยนทิศเขาก็เปรียบเปรียบเทียบว่า
ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย

เพราะพักไม่ยอมส่งลงเลือกตั้ง

เราได้เคยได้ยินไหมครับว่าในอังกฤษ

ย้ายไปอยู่พรรคคอนเซอร์เวทีฟเพราะตามนาย ที่มีบุญคุณส่วนตัว
ก็ไม่เคยได้ยิน เพราะเขามีอุดมการณ์ไงครับ
วันนี้เนี่ยคุณภัยศาลพืชมงคล เขาโพสต์ถึงเรื่องนี้ว่า
ถ้าไม่มีการยุบสภา ปลาเปลี่ยนอ่างจะตายเรียบ
ตายหมดทั้งบ่อเลยครับ ซึ่งผมคิดว่า คอการเมืองก็คงสะใจอยู่ไม่น้อย
เพราะว่าสภาผู้แทนจะได้เปลี่ยนปลารุ่นใหม่
เข้ามาแทนที่ปลารุ่นเก่าได้มากขึ้น
อันนี้ก็เป็นเพียงการชี้ให้เห็นว่า
ทำไมนายกจึงอึกอักเวลานักข่าวเรื่องถามเรื่องวันยุบสภา
แต่เอาเข้าจริง หนีไม่พ้นหรอกครับ
ยังไงก็ต้องยุบ แล้วยังไงก็คงหาเหตุผล
ที่เป็นเรื่องเป็นราวมาอ้างจนได้ จะเหตุผลอะไรยังไงก็คอยดู
แต่จะอ้างเหตุผลเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาไม่ได้
ว่าเกิดความขัดแย้งระหว่างสภากับรัฐบาล จนทำงานไม่ได้
ที่จริงถ้าจะอ้างความขัดแย้งเนี่ยต้องอ้างไปก่อนหน้านี้
ที่สภาล่มแล้วล่มอีกอ้าวตอนนั้นก็ไม่ไม่ไม่ได้ใช้โอกาสนั้น
เหตุผลนั้น ในการยุบสภา แล้วกำลังจะมาหาเหตุผลอะไร
ที่มายุบสภาในช่วงนี้นี่ต้องตามดู
ปิดท้ายจะขีดเส้นใต้อีกเรื่องหนึ่ง
ผมเห็นประเด็นนี้ในหนังสือพิมพ์บางฉบับพาดหัว
สองปอแตก ขัดแย้งเดือด
เลิกคำสั่งย้ายเลขาสอบต ที่มาของข่าวสรุปให้ฟังอย่างนี้
คอลโลมอเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาเนี่ย มีมติ ย้ายโอนพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูร
ออกจากตำแหน่งเลขาสอบต มาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แล้วล่าสุดคอรมอเมื่อวันที่เจ็ดมีนา ที่ผ่านมาหยกหยกไม่กี่วันเนี่ย
ก็มีมติย้ายพลเรือตรีสมเกียรติกลับไปเป็นเลขา สอบตใหม่
พร้อมกับต่ออายุ การดำรงตำแหน่งที่ครบสี่ปีแล้วไปอีกปีหนึ่ง
ข่าวนี้ดูเผินก็เป็นเรื่องธรรมดา
การย้ายกลับไปกลับมาแบบนี้ ไม่ใช่ไม่เคยทำเคยทำกันมา
อ่าแล้วทำไมถึงเรียกว่าสองปอแตกกัน คำตอบมาจากรายงานข่าวเชิงลึกว่า
การย้ายครั้งแรกเนี่ย จากสอบตมาเข้าทำเนียบ
เป็นข้อเสนอของพลเอกประวิตร ซึ่งมีรายงานว่า
ท่านเตรียมจะเสนอคนบางคนเข้าไปทำหน้าที่แทน การย้ายกลับมา
ลงไปที่สบตคราวนี้ ที่มีมติกันเมื่อวันที่เจ็ดมีนา
หยกเนี่ย เป็นข้อเสนอของพลเอกประยุทธ์
พลเอกประวิทย์ย้ายมาพลเอกประยุทธ์ย้ายกลับ
นักข่าวเขาตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เรื่องแบบนี้ก็แปลว่าแตกกัน
ผมถึงบอกว่าการเมืองเนี่ยรักกันมากแค่ไหน
แต่วันถึงวันหนึ่งสถานการณ์สิ่งแวดล้อมเรื่องใกล้ตัวเรื่องข้างเคียงตัว
มันจะทำให้มีปัญหากัน
ภาษิตการเมือง ที่บอกว่า ไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรู ถาวรใช้ได้เสมอ
การเมืองที่บอกว่าไม่มีพี่ไม่มีน้องในทางการเมือง ก็ใช้ได้เสมอ
ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ให้ฟัง นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับ